ส่วนคดีความคืบหน้าของคดีฆ่าฝังศพสามเณรปลื้มที่วัดวังตะวันตกในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะตอนนี้ตำรวจสรุปออกมาแล้ว
ผู้ที่ร่วมก่อเหตุทั้งหมดมี ห้า คนด้วยกัน จับกลุ่มตัวได้แล้ว สี่ คนนะคะ ยังคงติดตามจับกลุ่มตัว หนึ่ง คน โดยมีชื่อว่านายคิงนะคะ
ส่วนเรื่องของรหัสเปิดตู้เซฟ ซึ่งตู้เซฟนี้ไปพบที่บ้านของนางบิวนะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่มาดูแลกิจการภายในวัด
ตอนนี้กำลังประสานขอรหัสจากนางบิวค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกอดีศักดิ์เทพวันผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนครศรีธรรมราชนะคะ
พูดถึงความคืบหน้าคดีนี้ค่ะหลังจากที่ตำรวจชุดคลี่คลายคดี
ทำการสืบสวนแล้วก็สรุปออกมาบอกว่า
ผู้ร่วมก่อเหตุมีทั้งหมดห้าคนด้วยกัน
จับกลุ่มได้แล้วสี่คนนะคะคือนายเด่นชัยภูมินิยม
นางสาวปียชัดอรุณสกุลหรือบิว
นายสุริยาสกุลศุกร์และนายนาธีศรีดอนหรือเบนส์
ส่วนผู้ต้องหาอีกหนึ่งคนนะคะคือนายคิงไม่ทราบ
ชื่อจริงนามสกุลจริงอายุสิบเจ็ดปี
ว่าจะเป็นลูกน้องคนสนิทของบิวเนี่ยนะคะ
ขณะนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัว
ก่อนหน้านี้ตำรวจบอกว่ามีหกคนนะครับ
ก็คือมีป้าหลาด้วยซึ่งเป็นสาวประเภท๒
ปรากฏว่าป้าหลาถูกควบคุมตัวแล้วก็มาสอบปากคำแล้ว
ไม่เกี่ยวข้องกับกระบวนการฆ่า
ใช่ค่ะก็เลยได้กันตัวไว้เป็นพยานในคดี
แล้วก็ถูกปล่อยตัวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ขณะที่ตู้เซฟที่พบภายในบ้านพักของนางสาวปียชัดนะคะ
ทางตำรวจได้อายัดไว้แต่ว่ายังไม่สามารถเปิดได้ตอนนี้นะคะ
เนื่องจากอยู่ระหว่างการประสานไปยังทนายความส่วนตัวของบิว
ที่ก่อนหน้านี้เดินทางไปพบกับบิว
ซึ่งตอนนี้อยู่ในเรือนจำกลางนครศรีธรรมราช

ทางตำรวจได้รหัสก็จะดำเนินการเปิดตู้
เพื่อที่จะตรวจสอบทันทีค่ะ
นอกจากนี้นะคะตำรวจยังคงติดตามค้นหาบ้านพักอีกหนึ่งหลัง
ของนายเด่นชัยและนางสาวปียชัด
ที่อยู่ในตัวเมืองนครศรีธรรมราช
เพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติมด้วย
และจากกรณีที่ตำรวจเขาสืบทราบมาว่า

ต้องหาได้นำศพของสามเณรปลื้ม
เก็บไว้ที่บ้านของนายบิว
ขออภัยนายเด่นและนาง

ยังเป็นการสร้างภาพที่ดีขึ้นใหม่สำหรับทางวัดอีกนะครับ